คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งของฝากที่อยากจะให้คุณผู้ชมไปลองดูก็คือ

นี่น้องหนูเขากำลังขมักเขม่นกันเลย ว้าว
ไข่เค็มใบเตย
นี่แหละครับเดี๋ยวจะได้ดูว่าเป็นอย่างไร
แต่ดูถึงที่มาที่ไปของไข่เค็มนี้มาจากฝีมือของน้องหนูชั้นอนุบาลของโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยมงคลจังหวัดอ่างทอง

ครับไข่เค็มนี่ว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ทางโรงเรียนเขาจัดขึ้น
เพื่อให้กับน้องหนูได้พัฒนาทักษะในการเรียนรู้นะครับ
โดยใช้ไข่เค็มเนี่ยที่น้องๆหนูๆกำลังทำอยู่นี้นะครับ เอามาเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของทางโรงเรียน ค่ะ
เขาเอามาไปแปรรูปแล้วก็มาพัฒนาเพื่อให้เกิดเพิ่มมูลค่ามากขึ้น

แล้วก็ได้สูตรไข่เค็มใบเตยแบบนี้ที่เขียว เขียวแบบนี้

แล้วที่สำคัญเขาเอาไปขายให้กับผู้ปกครองนี่แหละ
แบบว่าฝีมือของน้องนักเรียนเอง
คือจริงคุณรู้ไหมว่าการทำไข่เค็มแบบนี้
มันเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือให้กับนักเรียน

ให้มันแข็งแรง ล้อเล่น
นอกเหนือจากนี้มันทำให้น้องหนูพวกนี้เขาฝึกสมา

จดใจจ่ออยู่กับการปั้นไข่นี่แหละ

ดีกว่าไปใจจดใจจ่ออยู่กับหน้าจอมือถือ
ถูกเพราะว่าเหมือนการปั้นดินน้ำมันคุณ
ฝึกให้กล้ามเนื้อมือเด็กมันแข็งแรงใช่ไหม
แล้วก็เขาก็จะได้รู้จักวิธีการแบบทำไข่เค็มถนอมอาหาร

ทำไข่เค็มแล้วเอาออกมาทำทานเองได้
แล้วที่สำคัญรายได้ของการขายไข่เค็ม

ทั้งหมดเลยนะรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
จะนำไปเป็นทุนอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียน
แล้วก็ต่อยอดในการทำสวนเกษตรต่อไป
โอ้โหประโยชน์หลายต่อจริงนะคะ

หนึ่งผลิตภัณฑ์นะที่ผมเองก็บอกคุณผู้ชมเอาไว้
เพื่อจะอยากไปอุดหนุนไข่เค็มใบเตย
ของน้องนักเรียนอนุบาลของโรงเรียนเทศบาล๓

ชื่อแบบนี้ก็ลองอุดหนุนกันได้

ได้ทำไข่เค็มเองแล้วก็ออกจำหน่าย
แล้วที่สำคัญก็เอากลับบ้านมาทานเองกับครอบครัวด้วย
เอาไปฝากคุณแม่คุณแม่วันนี้หนูทำไข่เค็มได้ห้าฟอง
ใจนะ เด็กก็มีสมาธิด้วยน่ารักจังเลยค่ะ